ไปโรงพักกันต่อ ไปโรงพัก

งูขึ้นค่ะงูไปโรงพักค่ะ

ต้นมะขามหน้าโรงพักด้วยค่ะ

ไปช่วยกันจับงูเหลือมที่โรงพักกันค่ะ

เจอไหม เจอไหม ดูดู กำลัง

สอยมะขามค่ะคุณไม่ได้เด็ดมะขามไปทาน
แต่ว่ากำลังจะนำงูลงมาจากต้นมะขาม

ไปสอยงูจากต้นมะขามอย่างนี้เหรอ?
ถูกต้องก็เจองูอยู่บนต้นมะขาม

เขาบอกว่าเห็นเอ๊ะเห็น
เหมือนเสียงกระรอกมันร้องดัง
ร้องแปลกก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดู

เงยหน้าขึ้นไปโอ้โหงูค่ะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพักเลย

กู้ภัยมูลนิธิประถมบรมราชานุสรราชบุรี

ตอนนี้เนี่ยชุนละมุนหาตัว

เพราะว่าเขาได้รับแจ้งว่าเจองูเหลือม

อยู่บริเวณทางขึ้นแฟลต์บ้านพัก
ตำรวจเลยค่ะอยู่ในสถานีตำรวจภูทรเมืองราชบุรีเลย
ผู้ที่พบงูเหลือมคุณพี่คนนี้ชื่อว่าคุณพี่ธวัชชัยทองสุก
แกก็เล่าให้ฟังอย่างที่ดิฉันบอกแหละว่าแกมาที่นี่
เพื่อจะมาติดต่อราชการที่สถานีตำรวจก็เลยนำรถจอดทิ้งไว้แถวเนี้ย
หน้าแฟลต์บ้านพักตำรวจนี่แหละเสร็จธุระแล้วปั๊บ
เดินกลับรถยนต์เลยค่ะได้ยินกระรอกเหมือนร้อง
ร้องดังมาจากต้นมะขามข้างบนก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้
โอ้โหร้องดังกว่ากระรอกงูงูงูนั่นแหละ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่างูอ่ะมันจะกินกระรอก
ไปถามตำรวจก่อนนะเขาไม่แน่ใจโรงพักนี้เลี้ยงงูหรือเปล่าอะ
เห็นมีงูอยู่นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเอียงคอทำหน้างง
เอ๊โรงพักนี้ไม่ได้เลี้ยงงูนะ ไม่ได้เลี้ยงนะ ครับ
นั่นดิคุณพี่เขาเลยนั่นน่ะนั่นไงเลี้ยงหรือเปล่าตัวเนี้ย
โอ้โหเท่านั้นแหละคุณรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเอาลงเอามาช่วยกันดีกว่า
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีค่ะ มาแล้ว
มาแล้วค่ะตัวนี้เจ้าวายร้ายที่แหมไปขึ้นโรงพัก
โอ้โหแรงดีด้วย แรงดีมากขัดขืนเล็กน้อย ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กำลังใช้กำลังในการปีนขึ้นไปต้นมะขาม
เพื่อที่จะนำมันลงมาแล้วดูตัวมันสิคุณใหญ่มากแม่ขัดขืนเล็กน้อยด้วย
ตอนนี้ยอมจำนวนแล้วตัวใหญ่มากใหญ่กว่าแขนคุณพี่
น่าจะเท่าขาแล้ววัดความยาวนะคุณผู้ชม
สี่เมตรสี่เมตรงูเหลือมสี่เมตรใหญ่มาก
ไม่รู้ว่ามันมาโรงพักมันแจ้งความเรื่องอะไรหรือเปล่า
แต่ตอนนี้แจ้งไม่ทันแล้วต้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเพราะว่า
คนเขาหวัดกลัวเนี่ยมันบอกไม่ มันบอกแบบนี้
ตะโกนสุดเสียงเหมือนกันไม่ใช่แค่กระรอกงูก็โดนจับ
กระรอกก็ร้องเสียงดังกระรอก คนเห็นงูก็ร้อง เดี๋ยวนะ
กระลอกร้องยังไงนะ กระรอกร้องไงอะ
กระรอกร้องไงอะกระรอกร้องกระรอกงูก็ร้องงู
คนเห็นงูก็งู พองูโดนจับไม่
งานนี้ร้องสนั่นลั่นโรงพักเลยไม่รู้ไม่รู้ว่าร้องยังไง

แต่อย่างที่บอกคือช่วงนี้งูมันเยอะก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเห็นอะไรผิดสังเกตเหมือนพี่คนนี้
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เขานะเพราะว่างูตัวนี้มันใหญ่มาก
ถ้าเกิดว่ามันเลื้อยเข้าไปในบ้านพักที่แฟลต์ตำรวจอะ ใช่ไหม โอ้โห ใช่ไหม
อะไรจะเกิดขึ้นอันนี้นะที่มาเผยตัวแบบนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จัดการไปแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ลองคิดดูถ้าคุณเจองูเหลือมแบบนี้คุณจะทำยังไงส่งมาบอกกันหน่อยนะ